คุณผู้ชมคะจำเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้ไหมคะ
ค่ะเนี่ยคลิปนี้ที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมปมนี้ครูพี่เลี้ยงได้ออกมาขอโทษแม่ของเด็ก
พร้อมกับมีการสวมกอดกันแล้วนะคะ
คือกรณีนี้เนี่ยมันมีการโพสต์คลิปเอาไว้จากโรงเรียนเอกชนชื่อดัง
ที่มีการกักขังเด็กชายวัยสองขวบไว้ในห้องเรียนนานกว่า ยี่สิบ นาที
และก็คาดว่าน่าจะมีการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
จนทำให้ตัวเด็กชายวัยสองขวบเนี่ยเกิดความวิตกจริต
กลัวบุคคลอื่นแม้แต่เวลานอนเองคุณแม่ของเด็กเองก็บอกว่า
เด็กเนี่ยก็จะตื่นขึ้นมาแล้วกับมีการเพ้อว่ากลัวกลัวไม่อยากอยู่คนเดียว

จนกระทั่งนำคลิปนี้มาแชร์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ
ทีนี้ล่าสุดโรงเรียนได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
พร้อมกับมีการนำกล้องวงจรปิดนะคะทุกตัวในโรงเรียนที่มีการบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ในวันเกิดเหตุนำมาให้ผู้ปกครองได้ดูด้วย
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยเด็กร้องไห้นะคะไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรม
อันนี้คือโรงเรียนบอกคือไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน
ครูประจำชั้นและก็ครูพี่เลี้ยงเองเนี่ยก็ไม่ได้ดุด่าหรือว่าทำร้ายหรือว่าเหมือนกับไม่ได้มีการกักขังเด็ก ยี่สิบ นาทีตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แต่อย่างใดนะคะ
คือครูเนี่ยมีการนำเด็กเข้าไปในห้อง แล้วก็เด็กเนี่ยเหมือนกับไม่ยอมมาเข้าแถว คือใช้เวลาแค่สองนาทีเท่านั้น ที่มีการเหมือนกับนำเด็กเข้าไปในห้อง ซึ่งในระหว่างนั้นเองครูก็คอยมองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
โดยเรื่องนี้ค่ะเด็กเนี่ยไปบอกแม่ว่าเจ็บหัวทางโรงเรียนเองก็มีการนำคลิปที่เด็กเนี่ยไปวิ่งมาแล้วก็เหมือนกับชนกับเพื่อนจนกระทั่งเจ็บหัวแบบที่เด็กบอกเอาคลิปนี้ให้แม่ดูด้วยนะคะ
โรงเรียนเองก็เหมือนกับเข้ามาดูเด็กในวันที่เหมือนกับมีการวิ่งชนเพื่อนทันทีไม่ได้มีการละเลยหน้าที่อะไร แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ครูพี่เลี้ยงเองก็ต้องขอโทษแม่ของเด็กวัยสองขวบพร้อมกับมีการยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายเด็กแต่อย่างใดแล้วก็ยืนยันหนักแน่นด้วยว่าไม่เคยจริงๆ
นะคะที่จะทำร้ายเด็กซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการยกมือไหว้แล้วก็สวมกอดพร้อมกับมีการพูดจาพูดคุยอธิบายกันอีกครั้งเพื่อความ
บายใจทั้งสองฝ่ายให้คุณผู้ชมฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ ไม่มีจิตใจที่ไม่ดีกับลูกของคุณแม่ครูบีปฏิบัติกับ ลูกๆของ
ทุกท่านที่ครูบีได้ได้สัมผัสได้ดูแลทุกท่าน

ขอโทษกับกิริยาด้วยบุคลิก
ถ้าตาลพวกบิวเป็นแบบนี้บิวยอมรับจริงๆว่าครูมีพอง

เพราะว่าลูกแม่โดนของ
ในห้องแม่ไม่อยากให้น้องอยู่คนเดียว

เข้าใจค่ะคุณแม่
หลังจากที่มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ
ทางคุณแม่เองก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะว่าไม่ติดใจ

ว่าครูไม่ได้ทำร้ายเด็กจริง
ทีนี้ทางด้านของนางสาวนันซีรีนะคะ

ท่านก็ได้มีการแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วก็ค่าอุปกรณ์ต่างๆที่ทางผู้ปกครองเนี่ย
ได้มีการจ่ายให้กับโรงเรียนค่ะ
เพราะตอนนี้โรงเรียนและคุณครูตกเป็นจำเลยของสังคม
ในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นไปตามคลิปที่แจ้งนะคะ

หลายรอบแล้วก็กักขัง ยี่สิบ นาที

อยากจะขอความเห็นใจจากผู้ปกครองและสังคมนะคะ
ให้ติดตามดูรายละเอียดของเนื้อหาที่ถูกต้องด้วยค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าคุณแม่เองจะพาเด็กไปตรวจสุขภาพจิตเนี่ยทางโรงเรียน
ก็จะดูแลค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ด้วยนะคะครับ